ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะตำรวจจับตัวชายวัยห้าสิบสี่ปี
ที่ก่อเหตุยิงภรรยาตัวเองเสียชีวิตคาสวนปามเอาไว้ได้
เรื่องนี้น่าตกใจมากเพราะว่ายิงเมียเพื่อชิงทอง
คือก่อนหน้านี้ออกไปด้วยกันสองสามีภรรยา
เมียไปถ่ายทองที่ร้านทองมาทองประมาณสี่บาท
ใครจะไปคิดนะคะว่าสามีที่อยู่กินกันมาแล้วขับรถไปส่งเธอถ่ายทองเนี่ย
จะพาเธอไปฆ่ากลางสวนปามแล้วก็ขโมยทองไปด้วย
ลองติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ กล้องวงจรปิดใกล้ร้านทองในตลาดอำเภอบางขันบันทึกภาพนายชัยยา
ต้องหาขับรถกระบะมาจอดหน้าร้านเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมวานนี้
จากนั้นนางกรยาผู้เสียชีวิตลงมาจากรถเดินเข้าไปในร้าน
ซึ่งเป็นช่วงหลังจากที่นายชายาพานางกรยาและลูกสาว
กลับจากทานอาหารที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก่อนกลับบ้านนางกรยาแวะร้านทองเพื่อถ่ายสร้อยข้อมือทองคำ
น้ำหนักสองบาทในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่นำมาจำนำไว้เมื่อหนึ่งเดือนก่อน
จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีนางกัลยาเดินออกมาจากร้านกลับขึ้นรถ

หลังจากแวะร้านทองแล้วนายชัยยาก็ขับรถไปส่งลูกสาวของผู้เสียชีวิตที่บ้าน
ก่อนขับรถพานางกรยาเข้าไปในสวนปามและลงมือก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
ภาพวงจรปิดสุดท้ายของผู้เสียชีวิตเป็นหลักฐานสำคัญที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
และชุดสืบสวนสภ.บางขันสามารถขยายผลนำไปสู่การนำกำลังเข้ารวบตัว
ชายาแสงมณีอายุห้าสิบสี่ปีผู้ก่อเหตุได้ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอชายา
สภบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชท้องที่เกิดเหตุซึ่งทันทีที่
นายชายาถูกคุมตัวอยู่ภายในห้องแถลงข่าว
นายชายามีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลา
พร้อมทั้งปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้ขโมยทองคำ

และไม่ตอบคำถามสื่อถึงแรงจูงใจ

เขาพูดว่าไม่มีอะไรครับไม่อยากมีอะไรจะฝากครับ
นายชายาผู้ต้องหาจะไม่ปริปากเอ่ยถึงปมก่อเหตุ

ซึ่งเป็นลูกติดของนางกรยาทั้งสองคน
ระบุว่าระหว่างกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหาร
กระทั่งระหว่างทางที่ขับรถกลับบ้าน

มีการข่มขู่แม่ของเธอว่าจะพาไปฆ่า
แต่ไม่คาดคิดว่าแม่ต้องมาเสียชีวิต

อยากจะถามว่าทำไมทำแม่

หนูอยู่กับแม่นะเวลาแกมาที่บ้านแม่จะยกข้าวให้กิน
ถึงเวลาแกไม่บายวันนั้นแกเจ็บปวดค่ะแม่ป้าไปหาหมอ
ซึ่งมีอะไรก็คือว่าแม่ยกให้กิน
คือดีทุกอย่างปูดีกับแกทุกอย่าง

หนูเสียใจจนไม่มีน้ำตาอีไลแล้ว
การถูกจับกลุ่มของนายชายาผู้ต้องหา
ทำให้ลูกสาวซึ่งเป็นลูกติดของนายชายา

เผยว่าไม่เชื่อว่าพ่อจะขโมยทองคำและทรัพย์สินของฝ่ายหญิง
เนื่องจากพ่อของเธอไม่เคยขัดสนเรื่องเงิน
เพราะที่ผ่านมาหลังทราบว่าคบหากับผู้หญิงคนนี้
พ่อของเธอมีแต่จะดูแลฝ่ายหญิง
เบื้องต้นนายชายาถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร

ตรวจสอบพบว่าเป็นปืนที่ผู้ต้องหาพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบหาอาวุธปืนของกลาง
ประกอบสำนวนดำเนินคดี